ต้องบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมืองที่นครศรีธรรมราชเนี่ย

ท่านหลักเมืองคือท่านแบบว่ามีความอภิหารศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง
เช่น คืออย่างตั้งแต่เริ่ม
อย่างพิธีเบิกเนตรท่านขุนพันธ์แกเบิกเนตรคนก็เยอะ

ท่านขุนพันธ์เจิมเห็นเหมือนกับฟันฟันเนี้ย
ออกมาจากดวงตาของหลวงพ่อเลย

หมายถึงว่าตอนที่เจิมเจิมเจิมเจิมเสา หลักเมืองอัน เนี้ยเบิกเบิก
บิกเนตร ครับเบิก เนตรเขาเรียก เบิกเนตร เบิกเนตร ขุนพันธ์เป็น คนเบิกเนตร
อ๋อควันออกมาจากตา ตาเลยครับ
เอาง่ายๆเขาบอกว่าตอนที่ตั้งศาลหลักเมือง
ต้องมีการประทับทรงทุกวัน ประทับทรงครับครับครับใช่

โกผ่องประทับทรงใครฮะตอนนั้น

หมายถึงว่าในขณะที่สร้างเสาหลักเมืองนี้
จะมีการประทับทรงคือ องค์พ่อ จตุคามรามครับครับใช่ใช่ใช
ก็ที่ไปที่มาจากที่ว่าเรารู้จากว่าใครคือใคร
มาจากโรงแรมก็มาจากผ่านร่างของผมออกมา
วันหนึ่ง ณ วัดนางพระยา บ้านปากนคร เทวดารักษาเมือง
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า องค์จตุคามรามเทพได้สร้างความอัศจรรย์
ด้วยการประทับทรงบอกกล่าว ต้องการให้ช่วยสร้างหลักเมือง
ทำจากไม้ตะเคียนทองงอกอยู่ทางทิศเหนือของเมืองนครศรีธรรมราช
คณะดำเนินการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา
ได้มีการประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินไปตามคำบอกกล่าว
ของเทวดารักษาเมืองหรือองค์จตุคามรามเทพ